เอาไว้
สวัสดีครับ

โ

ไม่รับ ไม่รับ ไม่รับสารภาพเนาะ

สารภาพไหมมันโหดเกิน โหดเกินนะ

บ โหดเหี้ยม อืม ฆ่า

เจอ มันโหด อยากให้ศาลลงโทษหนักๆเลย อืม ให้ลงโทษที่สุดที่ศาลทำได้
เขาเป็นลูกผู้ชายเขาต้องพูดอย่างลูกผู้ชาย
เหมือนเป็นชายชาติทหารว่าตัวเองทำตัวเองต้องไม่ยอมยอมรับ
ว่าตัวเองทำติดคุกตลอดชีวิตไม่เอาชีวิตแรกชีวิต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการถามตรงจะมา
ให้รายละเอียดกับคุณผู้ชมคดีที่คนติดตามเยอะมากนะคะ
เพราะว่านับตั้งแต่ออกข่าวเนี่ยก็ดูมีความคืบหน้าน้อย
โดยเฉพาะการหาหลักฐานแม้ว่าผู้ต้องสงสัย
ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นข่าวเนี่ยพุ่งไปที่คนคนเดียว
ทุกคนที่ตามข่าวนี้ก็จะถามแต่ว่าพบหรือยังเจอหรือยังมีความคืบหน้าไหม
เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่บอกในขั้นตอนต่อไปได้นะคะว่าตกลงคนที่เขาสงสัยกันเนี่ย
ใช่หรือเปล่าเป็นไปตามนั้นจริงไหมทางครอบครัวเนี่ยนะคะ
สงสัยมาตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าหายไปตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม
จนกระทั่งถึงตอนที่มาเริ่มตามหาแล้วก็เป็นข่าวเนี่ยที่หายเงียบไปแบบนี้เนี่ย
ก็ทำใจไว้แล้วว่าพออ้อยอาจจะไม่อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ต้องเจอหลักฐานก่อนว่าไม่อยู่จริง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นภาพความวุ่นวายนะคะ
เพราะว่าคนที่เป็นคนต้องสงสัยตั้งแต่แรกก็ยังเป็นคนเดิมและยังมีอยู่คนเดียวค่ะ
ผู้กองเหน่งเจอหลายข้อหานะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะตามข่าวที่ได้มา
ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะข่าวที่ออกมาเนี่ย
มีรายละเอียดค่อนข้างมากในหลายแง่มุม
เราจะพาคุณผู้ชมมาวันนี้เนี่ยเริ่มกันตั้งแต่คนที่ไปเจอกะโหลกศีรษะ ของผอ.อ้อย
ตอนนั้นต้องใช้คำว่าสงสัยว่าใช่เนี่ยนะคะ คนแรกเลย
ก็ไม่ใช่ใครก็คือญาติกันเอง
วันนั้นที่ขับรถไปนะคะตรงจุดที่เจอกระโหลกศีรษะเนี่ย
คือไปตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นรอบที่สาม
แต่ถ้าไปใกล้กันหรือว่าไปในเส้นทางนั้นเนี่ยโอ้ยไปมาไม่รู้กี่สิบครั้งแล้วค่ะ
แล้วก็ตามที่ข่าวออกมานะคะคุณผู้ชมก็คือว่า
คืนก่อนหน้านั้น แม่ของผออ้อย ขอสารพระภูมิที่บ้าน
แล้วคืนนั้นฝัน วันรุ่งขึ้น ไปตรงเส้นทางที่เคยเจอนั่นแหละ สุดท้ายเจอ

แล้วก็คุณแม่ของพออ้อยนะคะคุณแม่แหลมอุ่นอ่อนสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันอธิบายถูกเนอะเพราะว่าตามข่าวออกมาค่อนข้างชัด
ว่าจริงๆแล้วก็ อะถ้าไปถ้าไปในแถบนั้นไปมาเป็นสิบรอบแล้ว
แต่ถ้าไปตรงจุดนั้นหรือบริเวณใกล้กันเนี่ย
ห่างกัน ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตรเนี่ยไปสามครั้ง
นี่เป็นครั้งที่สามที่ที่ไปแล้วเจอเลย
คุณอาบัวกันวันนั้นไปกันกี่คน
วันที่สิบสามคือวันที่เจอถูกไหมคะ ครับ

แล้วก็โทรบอกหลานว่าให้ตามหลังไป
ก็ไปสมทบกัน
รวมก็เป็นประมาณสิบกว่าคน
กว่าคนที่ไปเนี่ยญาติญาติพี่น้องกันหมดเลย

เพราะว่าก็ญาตินี่แหละก็พยายามหากันมาตลอดหลายเดือนนี้ใช่ไหมคะ

รถสองคันเนี่ยตอนแรกที่ตั้งใจจะไปวันนั้นเนี่ยนะ
คือคิดว่าจะไปตรงไหนวางแผนว่าจะไปตรงไหนคะ
ก็ไปตามความฝันของแม่พ่ออ้อย ก็ก็เลย อืม

คือแม่เพื่อนฝันว่าพออ้อยมามาบอกว่าเขาอยู่ข้างทาง
แล้วก่อนนั้นผมก็ฝันว่า ถ้าอยากเจอพออ้อย
ก็ให้ไปเนินห้าร้อยมันก็มาเข้ากัน
ก็เลยชวนกันกับพี่ชายกับพี่สะพ้ายก็เลยไปกันสามคน
แล้วก็โทรบอกญาติญาติให้ตามหลังไปก็ไปสมทบกัน
คุณอาฝันตั้งแต่วันไหนที่บอกว่าตรงกันกับแม่
นานแล้วครับประมาณช่วงก่อนช่วงหายประมาณเดือนกว่า

ครับฝันแต่ก็บอกญาติญาติอยู่หลายครั้ง
แต่มันเป็นจุดที่มันมีแต่ความเสี่ยง
มีแต่ระเบิดมันมันเป็นจุดห่วงห้ามครับ
คือโซนนั้นไม่ใช่อยู่ดีเราจะดุ่มเข้าไปแล้วจะหาเจอ

ข้างทางมันจะมีรูปหัวกระโหลก

เขาติดไว้ข้างทางเยอะแยะ
คุณแม่คืนวันที่ยี่สิบสองที่คุณแม่ฝัน
คือหลังจากที่ขอกับสารพระภูมิที่บ้านใช่ไหมคะ

เพราะว่าไม่มีตังค์นำหาแล้ว

ให้สารให้ภูมิบ้านไปเรียกลูกบ้านกลับมา
มาให้ยายช่วยยายหน่อย

ยายก็กราบกราบแล้วก็นอน
นอนเสื้อไปก็บอกว่า
เสียงพอบอกว่าอยู่ข้างทาง

ข้างถนนถ้าเป็นคนไทยก็ข้างถนน

แต่หนูอยู่ข้างบอกว่าเพื่อนอยู่ข้างทาง

ไม่ได้บอกว่าข้างทางตรงไหนด้วยใช่ไหม

แต่ทีนี้ที่แม่ฝันกับที่ผู้ใหญ่ฝันเนี่ยคือตรงกัน

ทีนี้พอบอกว่าข้างทางปุ๊บ

ทำไมถึงเลือกไปหาข้างทางตรงเส้นทางนั้นคะ
เป็นเป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เขาเช็คทางโทรศัพท์ ว่าสัญญาณโทรศัพท์มันไปหาย
ก่อนที่จะถึงร่างประมาณสี่ร้อยเมตร
หายไปในคืนวันที่สาม
ก็หายไปประมาณชั่วโมงกว่า
แล้วก็ดีดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ครับก็ตรงที่จุดหาย
ก็เลยทางญาติก็มั่นใจว่าน่าจะอยู่แถวนั้น

ก็เลยชวนกันไป

คือก็เอาจากสัญญาณโทรศัพท์เป็นหลัก

เป็นเส้นทางที่ไปเป็นสิบรอบแล้วใช่ไหมคุณอา
เป็นร้อยก็ว่าได้ครับ
ทุกวันเลยครับ ต้องใช้คำว่าหลายสิบจะเป็นร้อย
นทางนั้นเพราะเราตามจากสัญญาณโทรศัพท์สุดท้ายที่ไปตรงนั้น ทีนี้พอผนวกกับที่แม่ฝันคืนยี่สิบสองแล้วก็ก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่นะคะก็ฝันแล้ว ครับ
ก็เหมือนกับบอกข้างทาง
พอข้างทางปุ๊บเราเลยเลือกเส้นทางเดิม

เอาตรงจุดนั้นเนี่ยเราไปเป็นรอบที่สามแล้ว ครับ

ตรงที่เจอกระโหลกศีรษะ

สักกี่เมตรเพราะมันไปรอบที่สามแล้วนี่

ก็ประมาณยี่สิบสามสิบเมตร

จนกระทั่งยี่สิบสามตุลาคมลงไปใหม่

ก็คือบอกว่าคือเกือบจะผ่านตรงจุดนั้นแล้ว

ก็มีผมมีพี่สะพ้ายแล้วก็มีพี่ชาย

เราขับลงไป

มันมองไปแล้วมันโล่งครับ
เหมือนกับอยากให้เราลงไปหา

รถเลยไปประมาณ ห้าหก เมตร

ถ้าสมมุติคนผ่านคนผ่านเส้นทางเนี่ยนะคุณอา

คือโล่งกว่าป่ารอบ

คือมองไปข้างบนมันโล่งไปเลย
มันเหมือนกับมันเป็นอยากให้เราลงไปอย่างนี้

ว่าดูแล้วโล่งเหมือนมันเปิดนะเนอะ
แล้วมันเปิดอย่างนี้
ผู้ใหญ่เห็นหรือว่าพ่อกับแม่เห็นด้วย

ผมขับรถไปคือมันโล่งมันโล่งก็ในใจ
ผมนี่คิดว่าน่าจะเข้าไปดูตรงนี้รถก็เลยเลยหยุดรถแล้วก็ถอยกลับมา อาบัวกัน
แหละเป็นคนถอยรถกลับมาเอกใจเองใช่ไหมคะ
แต่เราผ่านหลายสิบรอบเป็นร้อยรอบแล้วนะ
ทำไมเราไม่เอกใจตรงนี้อะ พี่
ภูยังไม่เปิดเจ้าป่าเจ้าเขา
เขายังไม่เปิดตอนนี้เขาเปิด

คือเพราะต้องขับผ่านหลายรอบแล้วสิ

ขนาดอยู่ใกล้ ยี่สิบสามสิบ เมตรยังไม่เคยเดินมาเจอเลย

พอลงไปปุ๊บคนที่เห็นคนแรก

ก็ไปเห็นชิ้นส่วนกระโหลก

มันเป็นเข็มขัดทางราชการ

ผมก็ร้องขึ้นว่า

มีเข็มขัดมีกองเส้นผมใช่ไหมคะ

มีเส้นผมและมีใครเจออะไรอีกไหมคะ

ก็เจอครั้งแรกก็เจอสามชิ้นก่อน
ก็มั่นใจว่าเป็นพอออยเพราะว่า

ครับ เป็นเข็มขัดทาง ราชการ ครับ เข็มขัด ผมกล้ามนั่นละแขว

ฟัน อ่าแล้ว

คือไม่ได้ต้องขุดถูกไหมคะ
คือเห็นเลยเดินไปแล้วเห็นเลย

แต่คืออยู่คือสายตามองเห็น

โดยเฉพาะเข็มขัดข้าราชการใช่ไหมคะ

เพราะว่ามันเป็นเข็มขัดทางราชการ
ไม่มีใครจะเอาไปใส่มั่ว

แม่แวบแรกที่แม่เห็น
แม่ว่าใช่ไหมคะ ใช่

ผม เข็มขัด แข้ว กำ

โครงฟันเหมือนเหมือนทุกอย่างลูกยาย

ครับพันเอกประเสริฐศักดิ์ ครับ ค่ะ

เป็นคนแรกครับ แล้วก็โทรหาท่านนายกครับ แล้วก็โทรหาตอนนั้น คือมันมีน้องกวางน้องไผ่
ก็โทรหาสื่อแต่ละสื่อ คือยังไงเราก็ให้สื่อรู้ ให้มากที่สุดอย่างนี้ อืม อืมอืม
ก็ทั้งโทรทั้งส่งไลน์ ตอนนั้นแล้วก็โทรหาเจ้าหน้าที่ที่ เจ้าของพื้นที่คือ อืม
สภ.น้ำยืน ครับ ค่ะ นี่แสดงว่ามั่นใจมากนะคือไม่ไม่ใช่แค่โทรบอกตำรวจคือโทรบอกสื่อด้วย
คือบอกสื่อ ใช่ไหมคือมั่นใจมากคือไม่รอตรวจแล้วใช่ไหมคะมั่นใจมาก
มั่นใจมากครับ คุณอาคุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะ
ผลการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ นะยืนยันแล้ว ว่าเป็นผอ.อ้อย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคืบหน้าถึงไหนแล้วณวันนี้นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ที่ญาติของผอ.อ้อยไปเจอแล้วก็สงสัยเนี่ยนะคะก็แจ้งตำรวจ
แต่เสร็จแล้วถึงแม้ว่าจะมั่นใจสุดท้ายต้องส่งตรวจใช่ไหมว่าตกลงใช่ผออ้อยหรือเปล่า
ใช้เวลาส่งตรวจผลออกมา

วัน ตำรวจเป็นคนโทรบอกคุณอาใช่ไหมคะ?

ทุกชิ้นที่เก็บไปใช่ทั้งหมด

ไม่มีปะปนกับคนอื่นในบริเวณนั้นว่าจะมีใครมีเหมือนกับมีเศษชิ้นส่วนร่างกายคนอื่นไม่มีปะปน อ่า ไม่มีปะปนครับ
ผลที่ออกมาคือยืนยันว่าเป็นผออ้อย
มีใครมีดีเอ็นเอของใครที่ปะปนอยู่ในเศษชิ้นส่วนผม

ตอนที่ทางตำรวจโทรมาบอกว่าใช่พออ้อย

ก็เป็นชิ้นกระโหลกแล้วก็ ท่อนขา

แต่ก็ต้องตรวจซ้ำอีกที
จนครบว่าใช่ทั้งหมดไหม
แล้วก็มีของใครติดหรือว่า

ครับ ยังครับ ยังใช่ไหมคะผู้ใหญ่อ่าทีนี้แต่ว่ายืนยันแล้วว่าเป็นผออ้อยนะคะ ลักษณะขอ
ลักษณะของกระดูกหรือชิ้นส่วนที่พบเนี่ยสามารถบอกได้เลยไหมคะว่าผออ้อย
ขออนุญาตคุณแม่นะคะว่าผอถูกฆ่าแบบไหน
น่าจะเป็นเข็มขัดรัดคอเพราะว่า เข็มขัดนี้มันมันมันรัดอยู่ตรงตรงคอพอดี
แล้วก็มี กระดูก กระดูกคอ ครับแล้วก็ผมอยู่ด้วยกัน มัด อยู่อย่างนี้มีผม อืม อืม
คือลักษณะเป็นการมัดเข็มขัดอยู่ ใช่ไหมคะคือครั้งแรกที่เห็นก็เห็นว่าเป็นมัดอยู่ไหมคะแม่

แต่ว่าไม่ใช่เข็มขัดแบบไม่ใช่วงเข็มขัดธรรมดาแต่ว่าเป็นลักษณะของแบบมัด
คือไขว้กันอยู่ใช่ไหมคะ มัดไขว้กันอยู่ครับ
อันนี้เราเลยสันนิษฐานเอาว่าน่าจะถูกใช้เข็มขัดรัดคอ

ไม่มีสงสัยลักษณะการทำร้ายแบบอื่นเลยเหรอคะผู้ใหญ่

ก็คงอยู่กับทางตำรวจเขาตรวจว่าจะมีอย่างอื่นด้วยไหม
ตอนนี้ชิ้นส่วนจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะชิ้นส่วนเนี่ยครบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะ

ยังนะยังขาดส่วนไหนอยู่บ้างคะพอจะบอกได้ไหมคะ
กระดูกชั้นหลังครับกระดูกชั้นหลังแล้วก็ท่อนแขนอีกสามท่อน
ทีนี้ถ้าสมมติเราย้อนกลับไปตั้งแต่เราเจอชิ้นส่วนแรกๆวันที่ยี่สิบสามแล้วเจอเพิ่มเติมเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพื้นที่เดียวกันไหมคะ?
ก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่มันห่างประมาณร้อยเมตรมั่งห้าสิบเมตรมั่ง
แต่ถือว่าเป็นการแบบเดินเดินแล้วถึงใช่ไหมคือเดินแล้วถึงชิ้นส่วนแต่ละชิ้น ไม่ ใช่

เอาไปทิ้งแล้วก็ขึ้นรถไปอีกแล้วก็ไปเจออีกที่ไม่ใช่

เดินตามก้นตามหลังเข้าไป
ค่ะคุณแม่ค่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยครอบครัวตัดสินใจที่จะยังไม่ยังไม่เผาศพพออ้อย
จนกว่าคดีจะสิ้นสุดหรือหรือจนกว่าจะได้ชิ้นส่วนครบทั้งหมดแล้วคะ
ได้ชิ้นส่วนครบแล้วก็คดีจบ
รอคดีจบเลยใช่ไหมคะ อ่า จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานมาว่าถูกกระทำ ใช่
หรือว่าถูกทำร้ายแบบอื่นหรือเปล่า แต่ลักษณะที่เจอคาดว่าใช้เข็มขัดรัดคอ
แต่ทีนี้ตอนที่เราเจอเนี่ยนะคะเจอเป็นลักษณะโครงกระดูกแล้ว
น่าจะไม่มีการทำอย่างอื่นมาใช่ไหมคะแต่น่าจะขออภัยคุณแม่นะคะ
น่าจะเน่าเปื่อยจากระยะเวลาที่ถูกทิ้งไว้หลายเดือนใช่ไหมคะ?
ถึงเหลือแค่แค่กระดูก หรือหรือว่ามีเหมือนกับสัตว์ป่าหรืออะไรมา ใช่ครับ สัตว์ป่า
ก็มีสัตว์ป่าเพราะว่าแถวนั้นมันสัตว์ป่ามันเยอะครับ
พวกหมูป่าพวกหมาในอย่างนี้ พวกหมาป่าเยอะ
เพราะฉะนั้นความกระจัดกระจายอาจจะเกิดจากสัตว์ป่าก็ได้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกอะไรเอางี้ตำรวจติดต่อคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
บอกอะไรเพิ่มเติมบ้างหลังจากวันที่ยี่สิบสามตุลา

พอเพิ่มกะเพิ่นสิเพิ่มกับคุณอา

เวลาบอกเนี่ยจะโทรบอกอาบัวการกับพี่สาวพี่สาวพออ้อย
วันที่ยี่สิบสามตอนเจอนะคุณแม่
คืนวันที่สิบสามหรือว่าคืนต่อมาคุณแม่ฝันไหม

ดูจากรูปคดีแล้ว
ตำรวจบอกไหมคะว่าจะยากหรือจะง่าย
เพราะว่าจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยก็คือ

ถูกไหมคะเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ตำรวจพูดกับเราเหมือนเป็นส่วนตัวไหม
ว่ามันอาจจะยากหรือว่าต้องการอะไรอีกเยอะไหมคดีนี้
หรือตำรวจบอกว่าให้เบาใจเพราะหลักฐานเยอะแล้วยังไงคะ
ก็ ทางตำรวจก็

เพราะว่าหลักฐานก็สามารถ
มัดตัวเขาได้แน่นอน
แต่ส่วนเขาจะปฏิเสธมันมันเป็นสิทธิ์ของเขาครับ
สุดท้ายก็คิดว่าเขาคงจะรับ
เพราะว่ามันจนด้วยหลักฐานครับ
ตั้งแต่เจอชิ้นส่วนของผออ้อย ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวเนี่ยได้เคยเจอหน้า
ได้เคยพูดกับผู้กองเขาไหม
เจอไหมคะเจอกันบ้างไหม

หมายถึงเจอแล้วเราได้คุยได้เห็นหน้ากัน

ไม่มีขั้นตอนนั้นเจอแต่เขาวิ่งขึ้นรถ
ก็ตามที่เราเห็น ใช่ไหมคะตามที่เราเห็นทีนี้ค่ะ ครับผม
มาจนถึงสาเหตุเนี่ยตอนนี้ทางครอบครัวมั่นใจหรือยังว่า
ถ้าเป็นเขาจริง สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องอะไรคะ?

ยังไงคุณแม่ เอาเท่าที่ครอบครัวทราบ
คือสาเหตุของของการทำร้ายถ้าเป็นเขาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องเงินแหละ เป็นเรื่องเงินแล้วเขากลัวว่า
พออ้อยจะไปร้องเรียนนาย
คือพออ้อยนี่ก็คือเล่าให้เพื่อนฟัง
แล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่ได้จะไปร้องเรียนผู้การกรมที่ค่ายวลิน
แล้วก็วันที่สามเขาก็ไปจริง
แต่จะถึงหรือไม่ก็ไม่รู้ครับ
แต่เขาจะไปเขาไปวันนั้น
ทางครอบครัว รู้ไหมคะว่า
ผู้กองเขาติดเงินผออ้อยเยอะไหมคุณแม่

ก็รู้เท่าที่ในบัญชีแหละมาเบิ่งบัญชีจั่งรู้ว่ามันไหลไปจั่งซั้น
อะยังไงนะ
รู้รู้แต่ในบัญชีครับว่า

แต่ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีคนไหนติดเงิน

แต่ของผู้กองเหน่งครอบครัวรู้ไหมคะ?
ก็รู้เท่าในบัญชี

รู้เท่าในบัญชีที่มันไหลเข้าไปหาผู้กอง

อ๋อ

มันไหลเข้าบัญชีผู้กองเหน่งสินะ
แล้วเรารู้ไหมว่ามันเท่าไหร่คุณอา
คืออยากจะทราบมูลหนี้ว่ามากมายแค่ไหน

ถึงถึงจะถึงทำให้มีการทำร้ายกันได้ขนาดนี้นะคะ

เขาเป็นหนี้เป็นสินกันมานานยังคะ

ว่าเป็นคนรู้จักกันมานานหรือยังคะ

เพิ่นเชิญผู้อั่นทหารมาเฮ็ดงานกะเตะงานกีฬา งานอบต เออเพิ่นก็บอกให้ยายฟังว่าเพิ่นเชิญทหารมาช่วยงานเพิ่น ค่ะ เชิญทหาร

แล้วเล่าให้ฟังไหมว่ามีคนไหนมายืมเงิน
รู้จักคนไหนเป็นพิเศษมีไหมคะ เพิ่นก็จะฮู้ในใจเพิ่นแหล้วเพิ่นก็บ่เล่าให้ยายฟังดอก
แต่ว่ากะเพิ่นก็บอกว่าแต่ผู้กองย่ายยังเคย ลูกย่ายังเคยหาทหารมาเกี่ยวเขาด้วย
เอาทหารมาเกี่ยวข้าว อ๋อทหารก็คือมาช่วยเกี่ยวข้าว คุณแม่ ใช่ แม่
เคยเห็นผู้กองเหน่งมาก่อนหน้านี้ไหม ไม่เคยเห็น

ผู้กองเหน่งติดเงินผออ้อยใช่ไหมคะ เคยเคย แม่น

ไม่เคยมาบ่นหรือเครียดว่าทวงเงินไม่ได้

เครียดแบบว่าโมโหจั่งซี้นะ คันเว้าเรื่องเงิน
เพิ่นจะโมโหจั่งซี้นะโมโหว่าก็บ่รู้ว่าเคล็ดลับมันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ
แต่ยายนี่รู้ว่าพอนี่เพิ่นมีเงิน
คือยายนี่หูกันดีว่าพอนี่เพิ่นมีเงิน

มีคือยายก็ได้ให้พอก่อนพอเสียนี่ยายก็ให้
ผอเออเพิ่นว่าเพิ่นจะสร้างบ้านเพราะว่าเพิ่นสร้างบ้านบ่เสร็จเพิ่นจะขึ้นบ้านปีใหม่ไง

เพิ่นจะบอกว่าเพิ่นจะขึ้นบ้านปีใหม่เพิ่นหาเงินจะสร้างบ้าน
แล้วเคยมาบ่นให้คุณแม่ฟังไหมว่าคนติดหนี้ไม่ยอมใช้ติดอยู่เท่าไหร่เคยมาบ่นไหมคะ
กับแบบว่าบางเทื่อก็บ่นอยู่บ่นแบบว่าหากบ่ได้ระบุออกมาจั่งซี้นะ
ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร อ่า อ่า
ก็มาจมว่าเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาเงินขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเงินก็ออกดอก อืม
สามีเนี่ยเคยได้ยินชื่อผู้กองเหน่งมาก่อนไหมได้ยินจากผออ้อยไหม ก็ยายก็บ่รู้นำ
หลังจากเกิดเรื่องแล้วเนี่ยเคยถามกันไหมคะคุณแม่ อ่า กับไผกับลูกเคยนี่
ก็ถามกันอยู่ก็บ่ได้คุยเรื่องนี้มันก็จะบ่ฮู้ดอกว่า
หรือมันจะฮู้ยายก็บ่ฮู้นำมันจังซี่นะ
ไม่แน่ใจเนอะว่าเขารู้หรือเปล่าคุณอาค่ะ
หลานเขยเนี่ยรู้รู้จักผู้กองเหน่งไหม
เคยได้ยินจากผออ้อยมาบ่นไหมเรื่องติดหนี้ติดสินกันเท่าไหร่

แล้วสามีเนี่ยรู้ไหมคะว่าภรรยาเครียดเรื่องว่ามีคนติดเงินไม่คืน
เงินจะทวงเงินรู้เรื่องพวกนี้ไหมคะ?
ก็คงจะไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ได้ยินเพื่อนของผอ.อ้อยเล่าให้ฟังว่า
พออ้อยนี่คือเครียดเรื่องทวงเงินไม่ได้
ก็อยู่ช่วงหนึ่งว่า เพื่อนเล่าให้ฟังว่าเข้าไปทวงเงินที่ชก บ้านน้ำเย็น
กับผู้กองเน่งเกือบออกมาไม่ได้
อืมอันนี้ที่เคยมาเล่าให้เราฟังแล้วที่เป็นข่าว ครับผม ครับ
คือเป็นเพื่อนที่รู้เรื่องนี้เป็นเพื่อนระบุชื่อเลยว่าเป็นคนนี้ถูกไหม
แล้วก็เนี่ยเรื่องเรื่องราวหนี้สินกัน ครับ
จนถึงตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูจากคือมันมีข่าวกระเซ็นกระสายมาหลายแบบมากนะคะ
ทีนี้ถ้าเราดูจากพื้นที่ที่คุณอาและครอบครัวพออ้อยไปเจอเนี่ย
พื้นที่ตรงนั้นถือเป็นพื้นที่ทหารไหม?
เป็นพื้นที่ทหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่ามัน มันก็อยู่ ตามแนวชายแดน

แต่เขาบอกว่าถ้ามันนับเนี่ยมันอยู่นอกพื้นที่ทหารนะ

ไม่ใช่นอกพื้นที่ทหารแต่ว่าถ้านอกค่ายนั้นใช่

ครับ แล้วคำว่าพื้นที่ทหารแปลว่าอะไรคะคุณอา?
ก็อยู่ในพื้นที่เขารับผิดชอบเพราะว่ามันเป็นพื้นที่เฝ้าระวัง
เวลาขับรถไปนี่มันต้องมันมันเหมือนกับต้องแลกบัตรต้องผ่านด่านทหาร
คือต้องมีลักษณะนี้ไหม เส้นทางนั้นนะคะ
เส้นทางนั้นมันจะมีจุดตรวจอยู่ที่สามจุด
ก่อนจะขึ้นไปถึงฐานอนุพงศ์หรือว่าไปถึงจุดที่เจอร่าง ค่ะ
จุดแรกก็จะเป็นฐานชายชาญข้างล่าง
แล้วก็จะเป็นของจุด อุทยานแห่งชาติ
ภูจองนายอย แล้วก็จะไปอีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดของหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด
หน่วย ทีแม็ก มันเป็นสามจุด ค่ะ อืม
ที่เราต้องผ่านก่อนไปถึงจุดที่เราเจอ

คุณอา จนถึงตอนนี้ความกังวลของครอบครัวยังมีอยู่ไหมคะเรื่องคดี

ก็ในหลายอย่างครับ
อย่างเขาปฏิเสธ
มันจะไปถึงไหนมั่งอย่างนี้ก็กังวลเหมือนกันครับ
แต่ตำรวจบอกเราให้เบาใจนี่หลักฐานพร้อม
คะ ครับทางตำรวจก็มั่นใจว่าเอาผิดเขาได้แน่นอน
เอางี้นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามดีกว่า

มีทหารไม่ว่าจะเป็นสังกัดหน่วยใดก็แล้ว
แต่มีมาติดต่อทางญาติ
ครอบครัวผออ้อยเพื่อพูดคุยอะไรบ้างไหมคะ?
ทหารนะไม่ใช่ตำรวจนะ มีไหมคะ มีอยู่เห็นบอกคนว่าค่ะ
ต้องการอยากใช้ ต้องการจะเฮ็ดหยังก็เอิ้นเพิ่นได้นะ
อ๋อเหมือนกับมีอะไรให้ช่วยก็บอกอย่างนี้ใช่ไหมคุณแม่

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าคดีนี้จะไปถึงไหน
คือเพราะว่าฟังจากครอบครัวเนี่ยหรือว่าเราตามข่าวเนี่ย

แต่ว่าตามข่าวแล้วผู้กองเขาก็ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติในการสู้คดีกัน
ตำรวจก็บอกแต่อะไรที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเราตามคดีหลายคดีเนี่ยนะคะ
เอาเฉพาะที่เป็นข่าวหรือเฉพาะคดีดังก็ได้
โดยเฉพาะคดีที่มีความชัดเจนที่คนตามข่าว
รู้สึกว่าถ้ามีหลักฐาน แล้วยิ่งมีพยาน
หรือแม้กระทั่งนะคะแม้กระทั่ง ชัดเจนเลยว่าน่าจะเป็นใครเป็นคนลงมือทำเนี่ย

ถ้าเราดูเฉพาะที่เราสัมภาษณ์กันมาหลายคดีเนี่ย
ก็ในในส่วนของทางกฎหมายเนี่ย
มันสามารถที่จะสงสัยได้ว่าความชัดเจนที่เราคนตามข่าวรู้สึก
มันชัดเจนจริงไหมเมื่อเป็นคดี
หรือว่าที่มีอยู่แล้วชัดเจนว่าเป็นหลักฐานที่มัดแน่นแล้วเนี่ย
สำนวนเขียนแน่นไหมด้วย
อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นสถิติกันมานะคะ

เพราะเวลานั่งคุยหรือเห็นให้สัมภาษณ์หรือเห็นให้ข่าว
ก็ดูครอบครัวก็ยังเครียด
คือตอนเครียดตอนยังไม่เจอหลักฐานใดเลย

เพราะไม่รู้ว่าพออยู่หรือว่าไม่อยู่

แต่พอเจอแล้วทั้งที่มั่นใจด้วยซ้ำไป

ผู้ใหญ่บัวกันนี่หน้าขมวดคิ้วตลอดเลยก็ยังเครียดอยู่นะ

แล้วคนที่สงสัยก็มีคนเดียวก็ยังเครียดอยู่ใช่ไหมคะ?

ดิฉันนึกไม่ออกว่า ผู้ใหญ่จะเครียดอะไร
เพราะมันดูทุกอย่างมันดูชัดเจนหมดเลยในข่าวอะค่ะ
ก็คดียังไม่สิ้นสุด
ก็ยังเครียดอยู่ว่ามันจะออกมายังไง
แต่ตำรวจเขาบอกเราว่ามันแน่นแล้วนะ
ครับแต่ก็มั่นใจกับเจ้าหน้าที่ไทยทางตำรวจไทย
ว่าถ้าทำคิดว่าได้แน่นอนครับ

คือตอนนี้เนี่ยสามารถระบุได้ชัดเจนแล้วหรือยัง
ว่าคนลงมือหรือร่วมกันทำมีกี่คน
ก็ตามที่ได้ข่าวมาแต่ยังไม่ชัดเจน
ก็คิดว่าประมาณสามคน
ที่ว่านี้เนี่ย หมายถึงผู้กองเหน่งหนึ่ง

แล้วอีกสองเนี่ยชื่อออกมายังคะ?
ยังไม่รู้
แล้วที่เราสงสัยเนี่ยเราพอรู้ไหม ว่าเป็นทหารด้วยหรือเปล่า

สงสัยมาจากไหนอีกสองคนคะ?

ทำไมอะไรทำให้รู้สึกว่ามีคนอื่นด้วย

ก็ก่อน
ในวันที่หายเขาโทรศัพท์หาใคร

ก็น่าจะมีร่วมด้วยครับ
แล้วตอนที่ไปประชุมที่ช่องอานม้าในวันที่สาม

เห็นก็มีทหารเนี่ยเล่า
แล้วตามที่ได้พยานหลักฐานเขา
เขาชี้มันเป็นมูลบอกว่า

แต่บางคำเราก็ออกไม่ได้อย่างนี้
เพราะว่ามันยังคดียังไม่สิ้นสุด

คือดูจากพยานหลักฐานอื่นใช่ไหมคะ
เพราะว่าในวันนั้นคนที่อยู่ร่วมในเวลาเดียวกันด้วยเนี่ย
ไม่ได้มีแค่พออ้อย กับคนลงมือ
น่าจะมีคนอื่นเกี่ยวด้วย ใช่ไหมคุณอา
คิดว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสาม
ไม่ต่ำกว่าสามโดยรวมผู้กองเหน่งผู้กองเหน่งที่สงสัยใช่ไหมคะ
โดยที่ คนคนที่เราสงสัยว่าอาจจะมีด้วยเนี่ย
ตำรวจพูดกับเราไหมคะ ว่ามีอีก
สงสัยอีกรอจะจับอยู่เขาพูดอะไรกับเราบ้างไหมคะ
ก็ยังอยู่กับการพิสูจน์หลักฐานอยู่
เขาก็ยังไม่บอกว่าเป็นใครยังไง
แต่ก็ตามที่หลักฐานหรือคำวิเคราะห์นี่
ถ้าเขาทำคนเดียวคือเขาต้องตามเก็บ
ต้องตามเก็บหลักฐานเขาไม่ปล่อยอย่างนี้หรอก

ทำไมไม่ไปเก็บหลักฐานเขาทำไมปล่อยให้ญาติหรือว่า

ที่คุณอันตั้งข้อสังเกตเพราะว่าลักษณะของชิ้นส่วนกระดูก
ที่เราไปเจอครั้งแรกเลย ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ย
มันไม่ต้องขุดหา คือมันเดินเข้าไปนิดเดียว
แล้วมันเจอเลยเป็นกองอยู่
เอางี้คุณแม่ขออนุญาตถามนะคะ
คุณอาคิดว่าลักษณะเนี่ยเหมือนกับ
ก่อเหตุตรงนั้นเลยหรือ
ก่อเหตุที่อื่นแล้วเอาศพไปทิ้ง

แล้วก็เอาไปทิ้งแต่ไม่รู้ว่าจะให้
ลูกน้องหรือ จ้างไหว้วานหรือว่าคนที่กระทำร่วม
เอามาทิ้ง แต่คิดว่าไม่ใช่เขาเอามาทิ้งแน่นอน
เพราะว่าถ้าเขาทิ้งนี่ยังไงเขาก็ตามเก็บ

ไม่ทิ้งให้เห็นง่ายขนาดนี้หรอกใช่ไหมคะ

ทำไมถึงคิดว่าเอาศพมาโยนนะคะ?

ดูจากอะไรดูแบบว่าง่ายง่ายขึ้นนะ
คือมีมาถิ่มแล้วก็จะโยนถิ่มซื้อแล้วก็ไปเลย

คือในช่วงนั้นมันเป็นในช่วงฤดูฝน
ฝนก็ ตก บ่อย ตกเกือบทุกวัน ตกแรงด้วย
ถ้าจะเผาก็ใช้เวลานาน
แล้วก็ต้องหาไม้หาฟืนเยอะแยะ
แล้วถ้าเผานี่มันต้องมีไฟ
มันต้องมีแสงสว่างขึ้น มันก็ยาก
แต่ถ้าขุดฝังก็ยากอีก

มันง่ายครับทิ้งแล้วก็ไป
แม่ก็คิดแบบนั้นใช่ไหมคะอ่า

ก็คิดแบบนั้นนะสิ้นส่วนไม่ได้หายากไม่ได้ก่อน

มันอยู่ในช่วงสัญญาณโทรศัพท์หายประมาณชั่วโมงกว่า
ถ้าจะเผามันต้องใช้เวลานานกว่านั้น
หรือขุดหลุมฝังใช้เวลานานกว่านั้น

จากสัญญาณโทรศัพท์หายแล้วก็มาจุดที่เจอร่าง

ถ้าอย่างนั้นจนถึงตอนนี้ถ้าถามว่าโล่งใจไหม
ก็ตามที่เคยให้สัมภาษณ์นักข่าวเอาไว้ว่าก็ยัง
แล้วก็ศพของพออ้อยที่เจอแล้วก็ยังไม่เผา
คือรอให้คดีมันชัดเจนจริงค่อยว่ากันใช่ไหมคะ
แล้วก็อย่างที่ว่าที่คุณแม่กับคุณอาบอกก็คือ

ส่วนคนที่จะเกี่ยวข้องด้วยกี่คนไม่รู้
แต่ไม่ต่ำกว่าสามอันนี้คิดว่าใช่ไหมคิดว่า
ตลอดแล้วคำถามเนี่ยถามกันตลอดว่าเจอหรือยังเจอหรือยัง
เพราะว่ามันมีความชัดเจนในแง่ของคนตามข่าวเองนะคะ
มันมีความชัดเจนมันมีความสงสัยที่พุ่งไปที่เป้าเดียว
แต่ทีนี้อย่างที่ว่าจะมีคนอื่นอีกหรือไม่
อย่างที่สงสัยอันนี้แล้วแต่พยานหลักฐานไปถึงไหมนะคะ
หรือแม้กระทั่งชัดขนาดนี้แล้วเนี่ยสำนวนแน่นด้วยหรือเปล่า
โทษที่โดนหนักหรือเบาอันนี้อยู่ที่สำนวนและพยานหลักฐานที่จะ
เขียนขึ้นมาเป็นสำนวนในคดีเลยนะคะ
เดี๋ยวตามกันต่อเพราะคดีนี้คนตามข่าวเองก็ไม่ปล่อยให้หายไป
ยังไงขอบคุณคุณแม่แล้วก็คุณอาอย่างน้อยเราคืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวสื่อเองก็จะช่วยกันตามต่อขอบคุณนะคะ

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่ทุ่มตรงไทยรัฐนะคะ